สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ อ่า อ่าอะไร
อะไรฮะ อ่านำไว้ก่อน หยุดพักไปหยุดพักไปสองวัน
เกิดเรื่องเยอะไหมชีวิตคุณ
ผมไม่ค่อยมีเรื่องหรอก แต่ว่าจริงๆแล้วก็ในมุมของข่าวก็ไม่ค่อยมีอะไรเนอะ ใช่
ไม่ค่อยมีอะไรมากมายนักอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีเรื่องราวของเนี่ยแหละฮะหนุ่มหืน
บอกว่าพี่ตัวเองเนี่ยเป็นทหารไปนวดนะที่ร้านนวดแห่งหนึ่ง
ปรากฏว่าหมอนวดเนี่ยเขาไปนวดแผนโบราณเขาก็มานวดให้ปกติ
อะไรอย่างนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนวดไปนวดมาเสร็จปุ๊บเฮ้ย
ไม่นวดอย่างเดียวได้ไหมถอดเสื้อผ้าตัวเองออก นั่น
แล้วบอกว่าช่วยสำเร็จความไข้ให้หน่อย ทำให้หน่อย
ผู้หญิงก็ตกใจไงวิ่งมาบอกเจ้าของร้านบอกว่า
พี่เนี่ยเขาจะให้หนูเนี่ยสำเร็จความไข้ให้
เขาบอกว่าเขาไม่ยอมเขาชื่อป๋องนี่
บอกเขาชื่อป๋องนะ ปรากฏ หมอนวดก็ ปฏิเสธไง การบอกชื่อมันช่วยอะไรเออ
หลังจากนั้นนะป๋องก็ลงมาหาเจ้าของร้าน

กูจะเอาเจ้าของเอาตำรวจมาปิดร้านมึง พี่กูเนี่ยเป็นนายทหารนะ นั่น
รู้จักไหมนี่ปรากฏว่าทางฝ่ายเจ้าของร้าน
เขาก็ไปลงบันทึกประจำวันเลยเนี่ยนะฮะ
นางวิชราพรเป็นเจ้าของร้านก็บอกว่า
วันเกิดเหตุลูกน้องในร้านเป็นคนนวดให้กับชายคนดังกล่าว
ก็คือไอ้ป๋องเนี่ยแหละ เมานะอารวาส
อ้างว่าเป็นทหารบ้างมีพี่เป็นคนใหญ่คนโตเป็นทหารบ้าง
ลูกน้องเนี่ยก็เลยไปฟ้องอย่างที่บอกไป
ตนเองจะเข้าไปต่อว่าชายคนดังกล่าวก็คือไอ้ป๋องเนี่ยนะฮะ
มาบอกว่าร้านแห่งเนี้ยไม่มีบริการแบบนั้น

ว่าไม่มีการค้าประเวณีห้ามค้าประเวณี
ใครละเมิดเนี่ยไล่ออกทันที
เนี่ยนะฮะสุดท้ายแล้วชายคนนี้โมโห
ไม่ยอมข่มขู่ต่างนานา
แล้วก็เลยต้องไปขึ้นโรงพักลงบันทึกประจำวันให้เป็นหลักฐาน
คือหลังจากนั้นพอไปถามบอกว่าจริงแล้วเนี่ยเอาไง

แต่ต้องลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน

คราวนี้เขาจะแจ้งข้อหาให้ดำเนินคดีแล้วนะ

นะครับ อ่าเนี่ย อ้าวก็มาประจำทำอย่างนี้ได้ไง

อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี

อยู่ที่เสม็ดเนี่ยนะครับ
อำเภอ เสม็ด

ชนบุรีนี่นี่นวดแผนไทย
เพื่อสุขภาพน้ำมันอาโรมา
นี่นะฮะ

อ่านเองเมื่อกี้ฉันอ่านเฉยเฉย

แล้วฉันสนุกจังเลยเมื่อกี้ฉันเออฉันอ่านในฉันเบื่อเบื่อ
แต่นี่นะไอ้เรื่องแบบนี้มันมีบ่อยจะตาย
เมื่อสมัยก่อนดิฉันก็เปิดร้านเสริมสวยใช่ป่ะ

เดี๋ยวนะเอาให้ มัน ชัดๆนะพักก่อน
คือก่อนหน้านี้ผมจำไม่ผิดพี่เปิดร้านดอกไม้ไปแล้วนะ

แล้วก็มาเปิดร้านนวดอีกเหรอ
ร้านเสริมสวยแล้วมันมีนวดตัวด้วยนวด อ๋อนวดตัว แล้วยังไง

อะไรอะ บ้า บ้าเหรอจะบ้าเหรอ ไม่รู้ พี่เอา พี่เอาขนออกที่
ออกจากปากออก ให้หน่อย เห็นไหมขนไหม ตั้ง จะ ว่า ไม่มี

เราก็บอกว่ามันมีแบบว่า facial massage body massage อะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันก็มานวดเราก็อะโอเคไปไปไปก็ได้ก็คงจะไม่มี
อีช่างวิ่งออกมากันวินาศสันตโล ช่างผู้หญิงอะก็ไม่สาวแล้วล่ะ ช่างหญิงสาว
ด้วยว่าด้วยว่านางแบบว่างัดออกมาแบบว่าสนุกสนานกันเลยนะไม่ใช่ no no no no.
ต้องไปอธิบายว่าไม่ได้แบบนั้นถ้าแบบนี้ให้เดินไปตรงข้ามมี
ซึ่งก็น่ากลัวเหมือนกันนะก็มันก็ไม่รู้จะป้องกันยังไงเพียงแต่ว่า
สิ่งเดียวก็คือต้องโวยวายเล็กน้อยแล้วก็ปฏิเสธ

เดี๋ยวอดใจไม่ได้เดี๋ยวเจ้าของร้านบอก

อ้าว ไม่ใช่แล้วนะ ไม่ใช่ละ อันนี้เรื่องเปลี่ยนนะคดีพลิกนะ
ถ้าอย่างนั้นคดีพลิกคุณพี่จะโดนแจ้งความแทนนะฮะ เรื่องที่คนไทยกลับมาที่บินกลับมาด้วย

การอยู่ที่สัตหีบนะฮะตอนนี้หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดคนเนี่ยก็ได้กลับบ้านแล้วที่กลับมาจากอู่ฮั่นนะคะ
โดยท่านนายแพทย์สุขุมกาญจนพิมายปลัดกระทรวงสาธารณสุข
ก็มาแถลงความคืบหน้าคืบหน้าของสถานการณ์การระบาดของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่
ว่าได้เพิ่มการคัดกรองผู้ที่เดินทางมาจากประเทศสิงคโปร์และญี่ปุ่นตามมาตรฐานเหมือนการคัดกรองคนที่มาจากอู่ฮั่นให้เหมือนกันหมดเลยซึ่งใครไปเที่ยวหรือว่าเพิ่งเดินเดินทางกลับมาจาก
ให้นับย้อนไป สิบสี่ วัน ถ้ามีไข้ไม่สบายให้รีบมาที่สถาบันบำราศนราดูรเพื่อตรวจรักษาทันที
ล่าสุดมีการปรับเปลี่ยนการวินิจฉัยโรคจากประเทศที่มีการระบาดมากขึ้น
บุคลากรทางการแพทย์ที่ตรวจรักษาผู้ป่วย
ก็จะนำมาตรวจวินิจฉัยโรคเช่นกัน
คือแพทย์ก็มีสิทธิ์จะติดเหมือนกัน
อกจากนี้ยังมีการซักซ้อมเพื่อเตรียมการให้ส่วนที่เกี่ยวข้องมาประชุมรับมือ
หากมีการระบาดทั่วประเทศจะให้ทางโรงพยาบาลทั่วประเทศ

และเฝ้าระวังในพื้นที่ฐานทัพเรือสัตหีบวันนี้นะคะก็ได้กลับบ้านแล้ว
คนทุกคนที่ได้รับการที่ได้รับการแบบว่าอนุญาตให้กลับบ้านได้
ไม่มีไข้ไม่มีน้ำมูกและอยู่ในระหว่างเตรียมการขออนุญาตกลับบ้านในวันพุธที่สิบเก้านี้ค่ะ
ทางด้านในแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัย
อธิบดีกรมควบคุมโรคก็กล่าวว่าประเทศไทยยังคงดำเนินการภายใต้มาตรฐานที่กำหนด
ตรวจพบผู้โดยสารที่มากับเรือเวสเทอร์ดัมที่เขามาลอยเท้งเต้งจะเข้า ท่าเราให้ได้นั่นแหละ
มีคนติดเชื้อไวรัสโคโรนาจริง หลังจากทราบข่าวการยืนยันนี้
ทางกระทรวงสาธารณสุขก็ไม่สนับสนุนให้ผู้โดยสารกลุ่มนี้
มาต่อเครื่องหรือมาเปลี่ยนเครื่องที่เมืองไทย
ยกเว้นมีเหตุจำเป็นต้องผ่านการตรวจคัดกรอง
และเฝ้าระวังการกักโรค สิบสี่ วันตามมาตรการ

เนื่องจากอยู่ในพื้นที่จำกัดที่เดียวกัน

เห็นฮุนเซ็นเข้าไปกอดผู้โดยสารทุกคน

ก็มีคนหนึ่งที่เป็นโคโรนาจริงก็เป็นหญิงชรา
ก็ก็ยังมาเที่ยวได้คงแข็งแรง
แต่ทีนี้ไม่รู้ว่าคนไหนอยู่ในระยะฟักตัว

ถ้ามาผ่าแล้วมาไอจามระเหยอยู่ในที่ชุมชน
ใช่คือ

มันผ่านอะไรมานะเจ้าหน้าที่ประเทศที่มันแบบ
แต่เหมือนที่เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาที่มาเปลี่ยนเครื่องที่เมืองไทย

ไม่มีอันนั้นอันนั้นไม่ได้กักใช่ไหมตรวจแล้ว
ก็คือตรวจค่ะก็คือเมื่อก่อนเราจะมีตรวจเฉพาะคนเข้าในเมืองใช่ไหมคะ

ก็ตอนนี้คือจะให้รู้เลยก็ต้องกักสิบสี่วันไง
บางทีก็ต้องปล่อยออกไป อืมอะ
ตอนนี้รัฐบาลก็จะชงเพื่อที่จะเพิ่มวันหยุด
มีการถามตอบกัน ให้มากที่สุดเข้าใจไหมนะ
เพื่อจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในการท่องเที่ยว
นายสมคิตจาตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรี
ก็เปิดเผยว่าจากการที่ติดตามข้อมูลทางเศรษฐกิจ
แล้วก็ปัจจัยที่เข้ามากระทบกับเศรษฐกิจไทย
มันมีหลายเรื่องมากเลยนะคะ
ทั้งงบประมาณยังล่าช้าการท่องเที่ยว
ก็ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา
สายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า นี้แหละ
แล้วก็ล่าสุดก็ยังเกิดเหตุการณ์ความสูญเสียที่กระทบจิตใจของคนไทยนะคะ
ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
แล้วก็ส่งผลให้เศรษฐกิจในไตรมาสที่สี่ของปี สองพัน
ซึ่งต่อเนื่องมาจนถึงไตรมาสที่หนึ่งของปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามเนี่ยนะคะ
ออกมาเนี่ยไม่ดีนัก
จึงเตรียมเสนอรัฐบาลให้พิจารณาเพิ่มวันหยุดกรณีพิเศษในปี
ก็คือวันที่ สิบหก และก็วันที่ สิบเจ็ด เมษายนในปีนี้ล่ะค่ะ
ซึ่งก็เป็นวันหยุดเพิ่มต่อเนื่องของวันสงกรานต์นะคะ
ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ไปจนถึงวันที่ สิบเก้า เมษายน รวม เก้า วันเลย
หยุดกันให้แบบยาวเลยอาทิตย์หน่อย
เอาอีกหน่อยดิทั้งเดือนไปเลย
อย่างตอนนี้ลูกชวนไปเยอรมันอย่างนี้แบบเออประเทศเธอก็มีว่ะอูฮั่นตั้งสิบสี่คน

แต่จริงแล้วถ้าเกิดเรามีอาการแบบเป็นไข้ปวดเนื้อปวดตัวอะไรก็ไปหาหมอสักหน่อยก็ดีนะ
ไม่แต่อันนี้เขาให้เที่ยวกันในประเทศนะ

เขาบอกอย่างนี้เก้าวัน รวมทั้งวันหยุดเนี่ยนะคะที่เป็นช่วงของวันแรงงาน สิบเอ็ดถึงสิบเก้า
วันฉัดมงคลแล้วก็วันวิสาขบูชา
ก็เตรียมชงนะที่จะให้เป็นวันหยุดกรณีพิเศษ
โดยในวันที่ ห้า พฤษภาคมในปีนี้นะคะก็จะเป็นวันหยุดเพิ่มขึ้นมา จากอะไร
เพิ่มให้หยุดต่อเนื่องวันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่หกพฤษภาคมเลย
เดี๋ยวยังไม่กลับมาจากหยุดสงการเลย
อยู่ต่อเลยเข้าใจไหม

ก็สนับสนุนให้ประชาชนได้เดินทางออกไปท่องเที่ยว

ใช่ไหม เขาก็ไม่มา ใช่
เขาก็กักคนของเขาเราก็ไม่ให้เข้า เอาแล้วสองคนนี้เป็นใครอะ
สองคนนี้ก็บอกให้ไปเที่ยวไงเนี่ยไปเที่ยวทะเล
คนหนึ่งก็จะไปสมุยคนจะไปภูเก็ต

อันนี้ก็เป็นภาพที่แบบว่าเชิญชวนตอนนี้
แต่ว่าตอนนี้เขาเร่งนะคะให้แล้วเสร็จนะ
เพื่อที่จะเสนอคณะรัฐมนตรีภายในเดือนมีนาคมนี้
เพื่อที่จะเริ่มใช้ให้ทันในเดือนเมษายน
แล้วก็จะได้เข้าสู่ฤดูของการท่องเที่ยวพอดี
อันนี้ก็คือ หนึ่งถึงหกพฤษภา สิบเอ็ดถึงสิบเก้า พฤษภาหนึ่งถึงเจ็ด แล้วก็
ถึงสิบเก้า เพราะว่าวันนี้ปีนี้วันวันที่สิบเมษาคือวันศุกร์ไงคะสิบเอ็ด
คือวันเสาร์สิบสอง สิบสองคือวันอาทิตย์
ซึ่งเริ่มรับสงการจริงคือ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก ใช่ไหมคะ
สิบสองถึงสิบสามถึงสิบหกปกติจะเป็นอย่างนี้ สิบสาม สี่ สิบห้า สิบหก ใช่

อันนี้ก็คือชง สิบหก สิบเจ็ด ด้วยเพื่อจะได้ต่อ สิบแปด เป็นวันเสาร์ สิบเก้า วันอาทิตย์ เต็มที่ไป
เต็มที่ไปเลยค่ะ เอ๊ะไปไหม

ไปเกาหลีไปทำหน้าเกาหลีก็มีโคโรนาพี่
หนูอยู่นี่ก่อนแล้วกันหน้าเหี่ยวไปก่อน

จริงจริงว่าพี่น่ะแล้วก็ไปเปิดร้านแบบ

ใช่พี่เหมียวพูดถูกแล้วพี่ค่อยแวะกลับมาที่นี่บางบางวันอะไรอย่างเงี้ย

คุณแม่ก็ดีนะ เออ เนอะ จริงพี่
พี่ไปเปิดร้านที่นู่นเลยแล้วก็รับแบบเออเป็นร้านในหน้า
ซื้อคอนโดหรูอยู่กลางกังนำ
ทำไมทุกวันนี้พี่เรียกเป็นเป็นนายหน้าใช่ไหม

ภาษาอังกฤษภาษาไทยเรียกในหน้า

ไม่เวลาพี่สมมติอย่างอย่างแองจี้อย่างเงี้ยอยากจะทำหน้าอะไรอย่างเงี้ย

มันแล้วแต่มันแล้วแต่ว่าจะเยอะ

สมมุติที่รู้มาคุณแม่ไปครั้งหนึ่งก็เจ็ดหลัก
ไม่เดี๋ยวก่อนสมมุติว่าอย่างแองจี้ไปอย่างนี้
แองจี้ไปอย่างนี้ทำสองล้าน
สมมุตินะทำหน้าทำอะไรสองล้านพี่ได้กี่เปอร์เซ็นต์

ให้ไปคุยกับทางโรงพยาบาลเขาเองฉันไม่เกี่ยว

เออก็แล้วแต่เขายินดี กี่เปอร์เซ็นต์พี่กี่เปอร์เซ็นต์
ยุ่งอย่ามายุ่งกับฉัน ไม่อยากรู้สิบหรือยี่สิบ สิบหรือยี่สิบ ตอบ ยุ่งกับฉัน

อยากอยากจะดึงตรงนี้หน่อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม ไหนดู
สมมุติล้านหนึ่งก็ได้ก็ได้ก็ได้ โอ้ยไม่ต้องหรอกยังตึงอยู่เลย

ครั้งหนึ่งคุณแม่พาไปอย่างต่ำคือไม่ต่ำกว่าห้าคน

พี่ไปดูแลเขาทำไมดูแลอะไรพี่ ก็หมอดูแล
อะไรที่ไปดูแล พอทำเสร็จก็มานอนที่โรง พี่ไปดูแลยังไงไหนบอกผมสิ ก็ไปหักค่าในหน้าที่นั่นไง

ผ่าตัดเนี่ยใช่ไหมเราก็ต้องคอยแบบว่า
ดูแลเขาบ้าง อ๋อว่าเออแนะนำเขาอย่าเป็นอย่างนี้นะ ไม่ก็จะเข้าห้องน้ำห้องท่าดูแล
หาอะไรกินให้อะไรอย่างงี้ดูนู่น ทำนี่ มันเดินไม่ได้จริงๆนะมันอย่างนี้เลยนะเออ ทำไมเขา ห้องน้ำพี่ต้องไปดูแลเขาเหรอ อ๋อเมาเมายายาสลบเหรอ แค่นั้นอะสามสิบเปอร์เซ็นต์แค่ไปจูงเขาเข้า ห้องน้ำเนี่ย โอ้ยนี่ มึงจะ

บ้าเลวฉันมีจัญญาบัน
พี่หนุ่มหลังจากที่ไปแอบสอบถามลูกค้าคุณแม่มา
บางคนเขาบอกว่าไปกับคุณแม่มานะไม่เคย
คือตั้งใจไปทำอย่างเดียวแต่ไม่เคยมีใครได้ทำอย่างเดียว

พี่ม้าพูดเก่ง ไม่ใช่ คือแบบจากที่

เพิ่มมาตลอดไม่เคยทำอย่างเดียวอะ เพราะว่ามันจะต้องให้เกิดความ harmony
กัน ไปด้วยกัน ไม่สมมุติ

ไม่ดีนะ แก้มยุ้ยนะหน้าห้อยอะไรอย่างเงี้ยนะแต่

ก็แบบไม่ได้ใช่ไหมมันก็ต้องให้รับกันพอจมูกสวยแล้วแก้มก็ต้อง
ไม่ห้อยสิพอแก้มไม่ห้อยแล้วแบบว่าตาก็จะต้องแบบว่าไม่ตก
ใช่ไหมแล้วหน้าผากก็จะแบบว่ามันต้องไม่ย่นด้วยนะ ไปทำกลับมานานแค่ไหน
กว่ามันจะเข้าที่ เอ้ย ถามเพื่อนมึงสิ อาทิตย์หนึ่ง อันดันดา อุ้ย ไม่อยากรู้นานแค่ไหนก่อนครับพี่ อืม ก็เอาเข้าที่เลยเหรอ เอาเข้าที่ก็ เอาเข้าที่ก็น่าจะสักประมาณ กลับมาทำงานได้อะ ที่พี่

ก็เมคอัพกบช่วยได้

แต่จริงก็ยังช้ำอยู่เยอะมาก

ตาขาวก็ทำ ตาก็ไม่ทำแล้วก็ทำเลสิกแล้วคุณแม่
ยังไม่ทำอยากทำหมอไม่ยอมทำให้
กับตาตาดำตาขาวนี่พี่ไม่ได้ทำใช่ไหม
ปากเปลือกนี้พี่ก็ทำใหม่หมดเลยอย่างนี้ใช่ไหมอะไร
อะไร แน่นอน

ทุกอย่าง เปลี่ยนหัวเหรออินนี่นี่
เปลี่ยนหัวนะก็ไปให้ไอ้ไอ้ไอ้หีบเหล็กทำให้ดีกว่า

ทำไมอะ รันทดยิ่งกว่าละคร
น่าสงสารมากผัวเมียคู่หนึ่ง

แล้วก็นี่นี่โถแกเดินเห็นไหม

นี่นะผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดประจินบุรี
เขาได้รับแจ้งคุณผู้ชมครับว่ามีชาวบ้านเนี่ย
คนเป็นนุ่มสาวคู่นึงเนี่ยนะฮะ
กำลังก้มหน้าก้มตาเดินเท้ามาตามถนนสาย สามศูนย์สี่ กบินบุรีศรีมหาโพธิ์
ขาล่องไปฉะเชิงเซานะฮะ
เนี่ยครับช่วงบริเวณก่อนถึงโรงเรียนสายมิตรศึกษาจังหวัดปราจีนบุรี

ไปถามบอกเดินทำไม
เดินในโครงการโครงการพี่ตูนบอดี้แลมหรือเปล่า

คือเขาเนี่ยไม่มีตังค์
คือเดี๋ยวมันมีที่มาที่ไปนะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
คือผู้ชายเนี่ยชื่อว่าจำเรินอายุสามสิบหกปี
ส่วนผู้หญิงเนี่ยชื่อแถวสีทองอายุห้าสิบสามปี

ตนเองเนี่ยพาภรรยาเดินทางไปทำงานกับนายจ้าง
ซึ่งเป็นผู้รับเหมารายย่อยที่รู้จักกัน

เขาบอกว่าไปเนี่ยไปกับเพื่อนสี่ห้าคนที่ตัวเมืองโคราช
แต่ปรากฏว่าถูกนายจ้างตัวเองเนี่ย
ยืมเงินของตนเองแล้วก็เพื่อนด้วยนะฮะ
เพื่อเอาไปจัดซื้ออุปกรณ์ต่อเติมภายในบ้านที่รับเหมา
โดยอ้างว่าเงินเนี่ยไม่พอจ่าย
ก็เลยมายืมพวกลูกน้องก็คือพวกเขาเนี่ยแหละ พอเงินออกตนก็อยากจะขอเบิกค่าแรงแต่นายจ้างนั้นหนีไปว่ะ แล้วก็ทิ้งตนเองกับลูกน้องคือเพื่อนที่อีกสองสามคนเอาไว้ที่ทำงาน อ้าว ไม่ได้ อืม
เนี่ยนะฮะก็เลยตัดสินใจเดินเท้ากลับบ้านมาตามทางได้สี่วันแล้ว
เวลาหิวทำยังไงรู้ไหมฮะ
เขาจะเก็บมะขามริมทางเนี่ยกิน
บางวันเนี่ยไม่มีมะขามก็ไปยกมือไหว้ขอข้าวชาวบ้านเขากิน
บางวันก็ไปขอข้าวพระที่เดินบินทบาทกิน
คือมันยากจนจริงคือไม่มีเงินจริงนะฮะ
ขณะที่หยุดพักที่สาราที่พักผู้โดยสาร
ก็ปรากฏมีพลเมืองดีคนหนึ่งไปเห็นเข้า
เขาก็เลยเอาเข้ากล่องเมื่อกี้นี้ เอามาให้กิน ค่ะ
นี่คือสามีเหมือนกับขอโทษนะพิการทางสายตาข้างหนึ่งนะ
เหมือนตาเสียไปข้างหนึ่งนะเนี่ยนะฮะ
จากนั้นผู้สื่อข่าวก็ส่งขึ้นรถสองแถวนะครับ
พร้อมกับควักเงินส่วนตัวจำนวนนึงเนี่ยเป็นค่ารถประจำทาง
ให้ไปรอรถที่ท่ารถกลับที่ชนบุรี
เดินโอ้โหเดินไกลมากคือในจำเลยก็ในจำเรินบอกนะบอก
ว่าตัวเองไม่กล้าทวงถามกับทางเท่าแก่หรือว่าในจ้างของเขานะครับ
เพราะว่าเป็นคนหมู่บ้านเดียวกันแล้วยืมเงินเข้าไปเท่าไหร่รู้ไหม เจ็ดพัน
คือคุณผู้ชมฟังดีนะ เจ็ดพัน บาท เจ็ดพัน บาทเนี่ย
มันเยอะสำหรับเขามากนะ หลายเยอะสิ
คนดูอาจจะมองว่าโอ๊ยแค่เจ็ดเฮ้ยมันเยอะสำหรับเขา เราก็เยอะ
ข้าวกล่องหนึ่งที่เขากินอยู่มันไม่ได้เท่ากับกาแฟแก้วหนึ่งที่คุณกินตามร้านแบรนด์
เนี่ยดู ดิ โคตรน่าสงสารเลยโอ้ยขอโทษโทษ เก็บ มะขามกินโถเอ้ยสงสาร
น่าสงสารจริงๆเนี่ยนะฮะคือที่ผ่านมาเขาบอกเขาไม่เคยทวงถามนะ
เพราะว่าเขาก็แบบเหมือนแบบไม่อยากจะพูดอะไรถึงเท่าแก่คนนี้แล้วด้วย
ก็อยากจะบอกว่าโกงค่าแรงคนต่อไปเถอะถ้าทำแล้วเนี่ยมีกินมีใช้ก็โกงต่อไปนะ
นี่ฉันนับถือผู้สื่อข่าวนะแสดงว่าเห็นเดินยาวมาก
คือมีคนไปเห็นไปฟังเสียงเขาหน่อยนี่ผมโอ้ยผมสงสารมากเลยอะ
นายจ้างนี่โกงค่าแรงลูกน้องประมาณสักกี่คนอะ

คนคนละประมาณเท่าไหร่เมื่อกี้เห็นบอกพี่นอกจากเราแล้ว

แล้วคนงานที่เหลือเนี่ยทำไงเห็นบอกว่าเมื่อกี้นี้
เขาตามไปถึงห้องเขาก็ย้ายห้องหนีเลยครับ
ย้ายห้องหนี แล้วคนงานหรือเพื่อนเพื่อนร่วมงานของเราน่ะ

ใช่ไหมหรือว่ายังไง กลับหมดแล้วครับ กลับหมดแล้ว เนี่ยคือเขาบอกคนละสองพันนะคือรวมแล้วทั้งหมดเจ็ดพัน
คือไม่ได้เอาแค่คนเดียวนะเอาไป สามสี่ คน เจ็ดพัน
ก็คือทั้งหมด สองพันนี่คือหมดตัวเลยนะ
มีติดตัวมาเพื่อมาทำงานต่างจังหวัดจากบ้านที่ตัวเองอยู่
ใครรู้จักพี่จำเรินช่วยบอกผมมาในทวิตเตอร์หน่อยเถอะ

ในแฟนเพจก็ได้ค่ะ

ติดต่อมาในแฟนเพจของ ของข่าวใส่ไข่ก็ได้ ของเราของข่าวใส่ไข่
รู้จักเขา แล้ว เบอร์โทรศัพท์เขาหรือว่าเบอร์บัญชีอะไรก็ได้ นี่เขา น่าจะ

ตอนนี้ผู้สื่อข่าวคือให้เงินไปเป็นค่ารถด้วย
ค่ารถ เพื่อที่จะกลับบ้าน จากสองแถวไปที่ท่ารถแล้วก็รถกลับบ้านใช่

โอ้โหไอ้ไอ้ไอ้นายจ้าง คนนั้นมัน ไอ้ไอ้ผู้โดยอะไรผู้
รับเหมา มันเฮี่ยมมาก
หมายถึงว่าไปรับเหมาแล้วถ้าหากว่าคือไม่ได้ทำงานจริง
หลอกอะตั้งใจหลอกคนเพราะไม่งั้นก็นั่งรออยู่ที่ไซส์งานก็
คนที่มาจ้างผู้รับเหมาก็ต้องมาเคลียร์ได้หมายถึงว่ามาช่วยได้
หรือมาพูดอะไรได้นี่คือหายไปหมดเลย
อันนี้ไปเลยคือไอ้นี่แถวบ้านผมเรียกตัวเฮีย

อืมแม่จริงจริงมันมัน

โอ้โหผมฟังแล้วผม เดินมาสี่วันไม่กินข้าวกล่องนึง

เก็บมะขาม ข้างทาง กินมะขามกินน่ะ
กิโลจะอิ่ม แล้วบางวันไม่มีมะขามไม่กิน
ว่าไม่มีไง ไปขอพระที่บินทบาท

ไม่เป็นไรเฮ้ย เอาล่ะ
เอ้าผมหดหูมาก
ช่วงหน้าเซฟภูกระดึงนะครับ

ซึ่งเกิดจากการที่จุดไฟกันนี่แหละครับ
ที่สำคัญที่สุดหนักสุดในรอบสิบเจ็ดปี

มีไฟไหม้ที่ภูกระดึงซึ่งเป็นอุทยานแห่งชาติ

ซึ่งเราไม่มีในที่ที่ต่ำกว่าเจ็ดร้อยเมตร
จากพื้นจากอะไรระดับน้ำทะเล
แล้วก็เป็นที่ที่เที่ยวที่

แล้วก็สวยที่สุดเลยอะ

คือมีเอกลักษณ์ที่สุดปรากฏว่าไฟไหม้ซะแล้ว
เป็นไฟป่าที่เกิดขึ้นบริเวณที่เขาเรียกซำขอนแดงนะฮะ

เจ้าหน้าที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในไฟป่าภูกระดึง
ก็ร่วมกับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูกระดึง

ในการออกปฏิบัติงานควบคุมไฟป่า
โดยที่พื้นที่จุดไฟป่าเนี่ยห่างจากขอบหน้าผา สอง กิโลเมตร
ตามที่เขาได้เสนอไปในช่วงแรกเนี่ยนะฮะ

ล่าสุดนะคะส่วนประชาสัมพันธ์และเผยแพร่
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช

รายงานเข้ามาว่าเมื่อเวลาตี๒
เจ้าหน้าที่สามารถควบคุมได้แล้วตรงหลังแปร

แต่นี่คือกวางมันงงมัน เข้ามาแล้วมันก็นั่งเพราะมันไม่มัน ไม่รู้ใช่เจ้าหน้าที่ก็บอกอย่าไปนั่งตรงนั้นนะมันคือไฟมันยังแดงๆอยู่นะฮะ มันก็เดินงงๆไปเพราะมันหลงมีกวาง อะสงสารน่ะ มันร้อนนะลูก อืม เออ
ไปหมดเลยหลงทิศหลงทางเพราะมันไหม้เป็นเป็น บริเวณกว้างมากอะค่ะ บริเวณที่กว้างนะที่เขาบอกว่า
ตอนตีสองเนี่ยไหม้ไปทั้งสิ้น
พันสี่ร้อย ไร่

มีอยู่ที่ภูกระดึงแล้วก็ที่
ภูเรือบ้างแต่ที่มากที่สุด
แล้วเป็นป่าสนอย่างนี้ก็คือที่ภูกระดึง
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่และนักท่องเที่ยวนั้นไม่มีผู้ใดได้รับอันตราย
ไม่มีทรัพย์สินของทางราชการหรือว่าผู้ประกอบการได้รับความเสียหาย
แต่ทั้งนี้ก็ให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการใช้รถดับเพลิงเนี่ยแล้วก็ทำแนวกันไฟ

ก็เดิมเนี่ยอันแรกเลยตอนกลางคืนเขาบอกว่านักท่องเที่ยวจุดบุหรี่
หลังคุณหนุ่มก็คือจริงแล้วจุดไฟข้างล่างไง
แล้วลามขึ้นไปข้างบนใช่ไหมคะ
เนี่ยตรงช่วงหลังแปรขอบหน้าผาอีกนิดนึงจะถึงที่ทำการแล้ว
ประมาณหนึ่งกิโลนะฮะเนี่ยที่เห็นนี่คือป่าสนของคนบายที่

เขาบอกว่ามันแปดปีมีไฟไหม้สามครั้ง

แต่ครั้งนี้ยี่สิบปีไม่เคยไหม้อย่างนี้เลย
ที่ในประวัติภูกระดึงที่เจอโอ้โหสีน่ากลัวที่สุด

ใช่แล้วก็การฟื้นคงยากเพราะว่าเจอแรง

ภูกระดึงเนี่ยเป็นจุดที่เขาบอกว่าใครขึ้นไปถึงแล้วก็โอ้โหนะ
ภูกระดึงดึงดิฉันไปสองครั้ง
สวยมากคือมันเป็นภูกระดึงเนี่ยสูง หนึ่งพัน เมตร

หมายถึงว่าขึ้นไปแล้วแบบถ้ามองมาจากข้างบนเนี่ย
จะเป็นจะชันจากทุกทิศทุกทางเนี่ย
มันก็เลยมีเขาเรียกว่าสิ่ง
แวดล้อมหรือว่า คือพวกพืชก็จะไม่เหมือนที่อื่น
มันก็จะหนาวทั้งปีแต่ว่าที่สวยที่สุดก็ต้องไปหน้าหนาว
เพราะว่าหน้าฝนก็จะขึ้นไม่ไหวมันก็จะลื่น

เจ้าหน้าที่นะคะที่ที่ที่ดิฉันติดตามเขาเนี่ย
บอกว่าได้ยินทั้งเสียงช้างร้องแล้วก็เสียงกวาง
น้องกวางเนี่ยเขาบอกว่าได้ยินเสียงช้างป่าด้วย
ก็ยังไม่เจอเพราะเห็นกวางเนี่ยตัวเดียว
ก็ยังงงอยู่แล้ววิ่งกลับเข้าไปในที่ไฟไหม้ด้วย

ทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งลูกหาบทั้งนักท่องเที่ยวทั้ง

พ่อค้าแม่ค้าตรงที่ทำการก็ช่วย

ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ ภัยธรรมชาตินี้ด้วยเหมือนกันนะครับ
ซึ่งก็บอมไซโครน
ครั้งนี้เนี่ยนะรุนแรงมากเลยเป็นอันดับสอง
ทำให้น้ำท่วมเกือบเจ็ดร้อยแห่งทั่วอังกฤษกันเลยทีเดียว
หลังจากที่เผชิญพายุเดนนิส
ซึ่งก็เป็นพายุไซโครนระเบิด
ที่มีความเร็วสูงเกือบ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง

แล้วก็ปริมาณน้ำฝนเนี่ยก็ที่หนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิเมตร
ก็เรียกว่ารุนแรงเป็นอันดับสองเลยในประวัติศาสตร์
ของพายุที่ซัดกระหน่ำมหาสมุทรแอตแลนติก
ตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่แหละค่ะ
ก็ทางการท้องถิ่นเวลเนี่ยนะคะ
เขาก็ได้หลายพื้นที่ในอังกฤษประกาศเลยนะ
เป็นสถานการณ์ฉุกเฉินระดับสีส้ม

ซึ่งก็พร้อมเตือนภัยน้ำท่วมแล้วก็ดินโครนถล่มเป็นบริเวณกว้าง
เบื้องต้นเนี่ยก็พบผู้เสียชีวิตอย่างน้อยสองรายนะคะ
แล้วก็ยังมีอีกอีกคนหนึ่งค่ะที่เสียชีวิตที่ไม่เกี่ยวกับพายุค่ะ
อย่างไรก็ตามเนี่ยนะคะมีผู้หญิงอีกคนหนึ่งอยู่ถูกน้ำท่วมเนี่ยนะพัดหายไปในแม่น้ำเทม
แล้วก็เขตอยู่แถวเขตบูสเตอร์เชอร์นะคะ
ซึ่งก็เป็นแบบว่าทางด้านมิดแลนด์ของตะวันตกอะค่ะ
ซึ่งก็เจ้าหน้าที่เนี่ยระงับการค้นหาชั่วคราวเมื่อวันที่เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
เนื่องจากสภาพอากาศไม่อำนวยเลยแล้วก็จะเร่งค้นหาอีกต่อต่อไปนะคะ

อันนี้เป็นแรงมากอันดับสองกันเลยทีเดียว
สำนักงานสิ่งแวดล้อมแห่งชาติเนี่ยระบุว่า
อิทธิพลของพายุเดนิสเนี่ย
ก่อให้เกิดฝนตกหนักต่อเนื่อง
ก็มีน้ำท่วมอย่างน้อย หกร้อยยี่สิบสี่ แห่งทั่วประเทศ
แล้วก็คาดว่าน้ำท่วมเพิ่มขึ้นเนี่ยเป็นกว่าเจ็ดร้อยแห่งกันเลยทีเดียว
ประกาศเตือนภัยให้ประชาชนในจุดเสี่ยง
เฝ้าระวังน้ำท่วมรุนแรงในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านะคะ
โดยเฉพาะตอนใต้ของเวลส์เนี่ย

รวมทั้งบางส่วนของไอซ์แลนด์เหนือ
และก็สก๊อตแลนด์โดนหมดเลยทีเดียว

อันนี้ก็มีของทางบ้านเรานะคะ
นาวาเอกสมศักดิ์ขาวสุวรรณอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยา
ก็เผยแพร่ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาอาการแปรปรวนบริเวณประเทศไทยตอนบนแล้วก็คลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยตอนล่างในช่วง
กุมภาพันธ์ประเทศไทยตอนบนนี้ก็จะมีอากาศเย็นถึงหนาว
ที่ฉันไปเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่เชียงใหม่
อากาศเย็นแบบว่าอยู่ก็เย็นขึ้นมาโดยที่แบบไม่ได้เตรียมเสื้อผ้าอะไรไป

เชื่อมาก ส่วนภาคเหนือนะคะ ภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
อุณหภูมิจะลดลง สี่ถึงหก องศาเซลเซียสส่วนภาคเหนือภาคกลาง
ภาคตะวันออกอุณหภูมิก็จะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส
ขอให้ประชาชนที่อยู่บริเวณประเทศไทยตอนบนระมัดระวังอันตรายแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วย
แล้วก็สภาพอากาศเนี่ยมันจะมีความหนาวเย็นลงและฝุ่นเยอะมาก หนึ่งร้อย ยี่สิบแปด เลยทีเดียว มาอีก แล้ว
สำหรับภาคใต้เนี่ยนะคะก็จะมีฝนเพิ่มขึ้นส่วนบริเวณอ่าวไทยตอนล่างตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปเนี่ย
ก็จะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรขอให้ชาวเรือระมัดระวังในการเดินเรือ
แล้วก็เรือเล็กนะคะควรที่จะงดออกจากฝั่งในวันที่สิบเจ็ด
ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ปีนี้แหละค่ะ ประชาชนสามารถที่จะใช่ครับ
ติดต่อหาข้อมูลในเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาได้นะคะนี่

ผมลองพักก่อน อะไรพักก่อน

น่าจะไปโชว์เพลงเนี้ยไอแอมอะไร

เอ้าไปอีกเรื่องหนึ่ง
ก็คือต้องบอกคุณผู้หญิงด้วยบอกว่าต้องระวังนะ

แต่ว่ามันก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยได้เหมือนกัน
คือผู้ชายคนหนึ่งไปหลอกผู้หญิงคือบอกว่าไปเดทกัน
ปรากฏพาผู้หญิงไปปล้นธนาคารว่ะพี่
อ้าว แล้วไงอะ

เนี่ยนะคือเว็บไซต์เว็บหนึ่งเนี่ยเขารายงาน

ที่อเมริกานะฮะผ่านทางแอปพลิเคชันหาคู่ออนไลน์

จนกระทั่งสาวคนนั้นตกลงปลงใจที่จะมาเจอเขาเป็นครั้งแรก
โดยที่เธอเป็นฝ่ายขับรถมารับคริสโตเฟอร์จากบ้านพ่อแม่ของเขาด้วยนะ

อย่างไรก็ตามนะครับแทนที่จะได้พบกับหนุ่มแสนโรแมนติกหรือว่ามีเดทครั้งแรกที่สวยงาม
ปรากฏว่าชายคนนี้กลับเริ่มดื่มไวน์ในรถของเธอ
ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยหญิงสาวก็ไม่ได้คิดอะไรนะฮะ
แล้วก็ยังไม่ได้คิดอะไรตอนที่คริสโตเฟอร์บอกให้เธอนั้นช่วยจอดแวะส่งเขาที่ธนาคารแห่งหนึ่ง

หญิงสาวคนนี้ก็คิดว่าอ๋อผู้ชายคนนี้คริสโตเฟอร์คงไปเบิกเงินละมั้ง
แต่ปรากฏว่าก็ต้องช็อกหนักนะฮะ
เมื่อเห็นคริสโตเฟอร์นั้นวิ่งกระหืดกระหอบมาที่รถ
ในสภาพเหงื่อนั้นแตกท่วมตัว
สวมแว่นกันแดดแล้วก็ใส่หมวก
ที่สำคัญครับในมือนั้นมีอาวุธปืนอยู่ด้วย
นี่ สาเหตุที่แท้จริงปรากฏว่าคริสโตเฟอร์เพิ่งไปปล้นธนาคารมา
ได้เงินมา หนึ่งพัน ดอลลาร์หรือประมาณสัก สามหมื่นหนึ่งพัน บาท
จากนั้นครับเขาก็สั่งให้เธอรีบขับรถออกไปให้ไวที่สุด
หญิงสาวก็หวาดภาวะไม่มีทางเลือก
นอกจากทำตามสิ่งที่คริสโตเฟอร์นั้นเขาสั่งนะฮะ
จนกระทั่งสุดท้ายแล้วเนี่ยตำรวจตามมาทันครับ
จึงรีบจอดรถที่เจ้าหน้าที่นั้นสั่งเอาไว้
ขณะที่คริสโตเฟอร์ก็รีบเปิดประตูแล้วก็วิ่งหลบหนีไป
ทั้งนี้ครับตำรวจตามจับตัวคริสโตเฟอร์เอาไว้ได้นะครับ

โดยเขาถูกตั้งข้อหาปล้นโดยใช้อาวุธ
รวมถึงข้อหาทำร้ายร่างกายและทำร้ายเจ้าหน้าที่
ซึ่งชายหนุ่มนั้นถูกพิพากษาจำคุกห้าปีนะฮะ
ส่วนหญิงสาวคนนี้ก็ จบข่าวแค่นี้

ผมก็เซ็งเหมือนกัน คือถ้ามึงจะเขียนมาแค่นี้ก็อย่าเขียนดีกว่า อยากจะรู้
โอ้โห นี่ข่าวต่างประเทศเขา อยากรู้ว่า
นี่ข่าวต่างประเทศนะมึงเขียนมาแค่นี้เหรอ

รีบรีบ เราก็แปลมาตามแค่นี้ค่ะ
ผู้หญิงเนี่ยเป็นยังไงอยากจะรู้เนี่ย

นะเพราะว่าเหมือนกับเท่ากับสมรู้ร่วมคิดไง

รอดออกมาได้ก็เลยมาเป็นข่าวหรือเปล่า

เมาก็นอนหรือยังไงเมาป้นธนาคารมันไม่น่า

จิตใจทำด้วยอะไรเมาแล้วเลยไปป้นธนาคาร

จะได้แบบว่าป้นเสร็จแล้วก็จะวิ่งขึ้นมา
พันดอลเองเหรอโถเอ้ยคิดเด้อ
ก็เขาคงเอาไปเก็บหมดแล้ว เย็นแล้วค่ำแล้ว เอ้า

ช่วงหน้าไปดูชุดของคุณ

ไปกินบะหมี่หมูแดง อ๋อคิดว่าลิต้าจาก
ไม่ใช่ เอองงเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมาครับ

เขาก็ไปฉลอง ไม่ต้องทำเสียงสองอะคะ

ค่ะ อ้าว
อีกแล้วก็
ไปฉลองวาเลนไทยกับสามี

เขาก็ไปฉลองวาเลนไทยกัน
แล้วก็ใส่ชุดสวยมากเลยทีเดียว

ยังอันนี้ก็ไปเป็นแบบว่าไปดินเนอร์วาเลนไทน์

เขาก็ มีรูปอีกรูปหนึ่ง

ฉันกำลังจะทำให้มันเกิดแบบว่ามีภาพ
นี่กลายเป็นอันนี้ไปแล้ว นะคะ

คือยังชุดเดิมแต่ว่านางคือ

แต่ผลปรากฏว่าพอกลับจากงาน
นางก็ออกมาที่ร้านบะหมี่หมูแดงอันนี้
บอกขอโทษจริงนะคะสามี

หลังจากโพสต์ภาพดังกล่าวนะ
แฟนเข้ามาแซวกันแบบน่ารัก

มีใครมีใครพี่หน่องอรุโนชา
นี่ไงพี่หน่อยพี่หน่อยบุษ กร หน่อยบูน

นี่แบบว่าแบบว่าแซวกันว่าอุ้ยนี่ชุ ดเบาๆนะยอมแม่แล้วละคุณ Lovely

อันนี้อันนี้อะไรอันนี้อันนี้ชุดไปดินเนอร์
ใช่ชุดวาเลนไทน์ใช่ไหม
คงจะขับรถผ่านก่อนกลับบ้าน
ตู้กระจกมันจะเล้าใจ ลงดีกว่า น่าจะ
คุณกัญชัยน้ำใจงามสุดสวัสดีค่ะข่าวใส่ไข่ เหรอฮะ

บอกจะช่วยของน้องคนเมื่อกี้อ๋อโอเคนะ
ลืม ไปดูแม่ไม่ลืมไม่ลืม
แม่ใบเฟิร์นนะฮะยันลูกสาวเนี่ยไม่รู้จักเจโม่
อืม เจโม่ ครบซ้อน ว่าเออไม่รู้ไม่รู้ว่า ลูกเนี่ยเจโม่คบซ้อนสิบปี
ก็ไม่รู้ไง เนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้ตามข่าวพวกนี้ไงผม
ก็เพิ่งเปิดตัวเขาก็เพิ่งเลิกกับแฟนกลับไปไม่ถึงปี
ใช่แล้วก็มีแบบคล้ายกับว่าข้อความปริศนา
เข้ามาคอมเมนต์ในภาพที่เขาลงไง
ประมาณว่าก่อนที่จะไปคบกับคนนั้น
ไทน์ถูกไหม ใช่ ก่อนที่จะไปคบกับคนนั้นน่ะกับน้องใบเฟิร์นเนี่ย
มาเลิกกับพี่สาวฉันก่อนอะไรอย่างเงี้ย มาเคลียร์ ให้ส่งกุญแจรถฟอร์ด อ่าเอากุญแจรถมา
คืนด้วย ค่ะ กุญแจรถกุญแจบ้านมาคืนด้วย แล้วก็อะไรกุญแจบ้าน อะไรอย่างงี้ประมาณนี่

นี่เขาเปิดตัวกันไปแล้วเลือกวันเปิดตัวซะด้วย
เอ๊คุณเจโม่ลืมอะไรไปหรือเปล่าคะ
ลืมบอกเลิกพี่สาวฉันที่คบมาสิบปี
นี่จะคาราคาซังว่าทำไมงงใจค่ะ
และช่วยเอารถฟอร์ดกับกุญแจบ้านมาคืนด้วยค่ะ
อีกอย่างช่วยมาขนเสื้อผ้าออกไปด้วยค่ะเกะกะ

น้องใบเฟิร์นเขาก็ไม่รู้เรื่องที่ผู้ชายทำนะคะ
ไม่รู้เลยค่ะผู้ชายปิดมิตรค่ะ
นี่ส่วนพี่สาวเราเป็นผู้หญิงแทบไม่เล่นโซเชียล
แล้วถ้าจะเล่นก็อัพรูปหมาแมวในบ้าน
แล้วก็ทำแต่งานงกทั้งวันค่ะ

แต่วันนี้ค่ะ
ใบเฟิร์นเขาบอกเขาไม่รู้เรื่องเฟิร์นเขาบอกเขาไม่รู้เรื่องแล้ว
คนที่เป็นน้องสาวของ น้องสาว
ของแฟนเก่าเขาบอก ใบเฟย์ไม่รู้เรื่อง

ใบเฟิร์นก็ออกมาชี้แจงถึงเรื่องนี้ผ่านไอจี
เฟิร์นเข้าใจว่าพี่ๆคงอยากจะทราบเรื่องราวทั้งหมด
จึงต้องไปถามกับคุณพ่อคุณแม่ของเฟิร์น
ซึ่งท่านทั้งสองไม่ได้มีข้อมูลเรื่องนี้ค่ะ

รบกวนระหว่างนี้รอวันพุธนะคะ

ท่านทั้งสองไม่รู้เรื่องจริงๆเฟิร์นเสียใจที่ต้องมาวุ่นวายกับเรื่องนี้ด้วย อืม
ส่วนแม่ของเฟิร์นเขาก็บอกว่า
ลูกสาวเองก็ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหมือนกัน
เพราะว่าก็รู้พร้อมกับตอนที่เป็นข่าว
ตนเองเคยเจอผู้ชายคนนี้แค่หนึ่งครั้ง
ทุกครั้งเฟิร์นนั้นจะมาปรึกษาเรื่องความรัก
แต่ตอนนี้เขาโตแล้วก็ปล่อยให้เขาคิดเอง
ศึกษาดูใจกันแค่สี่เดือนเท่านั้นเอง
ส่วนตัวเชื่อว่าลูกสาวน่าจะเลิกแน่นอน
แต่ถ้ารู้ว่าผู้ชายมีคนอื่นอยู่แล้วคงไม่ยุ่ง
ตอนนี้ได้แต่ให้กำลังใจกันไป

แต่ตัวผู้ชายเองเขาก็ได้มีการออกมามาโพสต์เหมือนกันบอกว่าเขา

เขาทำให้ทุกคนแบบต้องเสียใจหรือ
นี่นี่ผมเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น

ขอโทษทุกคนที่ต้องมาเกี่ยวข้องกับเรื่องแย่แบบนี้ครับ

ไอโม่มายูมันใส่นาฬิกาไอโม่อะ
นึกว่านึกว่าเป็นดารารุ่นเก่าที่ไอโม

แต่ไอ้เนี่ยไอโม่ไอโม่มายูนมันใช้
แล้วก็จะรู้ด้วยว่ามันอยู่ที่ไหนตรงไหนอะไรอย่างนี้

ไม่ออก แต่ว่ามันสามารถกดหาเราได้ อ๋อแต่พูดเป็นการ์ตูน

กดโทรไปหาเนี่ยเราก็จะรู้ว่าลูกอยู่ที่ไหน

ตอนนี้เหรอไม่รู้เหมือนกันยังไม่ได้กด

ซึ่งเป็นข่าวที่ทราบซึ้งใจนะคะ

อยากให้ฟังอย่างตั้งใจ

ได้ไปเจอถุงผ้าเล็กที่คุณย่าเคยมอบให้
ก่อนที่ท่านจะป่วยแล้วจากไปนะคะ
โดยมดดำคชาพาได้เผยภาพของในถุง
ซึ่งเป็นเครื่องประดับชิ้นเล็กอย่างเข็มกลัด

ก่อนย่าป่วยย่าเดินมาหาเอาถุงผ้าเล็กสีแดงมาให้

ย่ารอหนูนะวันหนึ่งเราจะได้เจอกัน

แต่ทุกชิ้นมันคือความทรงจำ

เข้ามากดไลค์ดาราเข้ามากดไลค์
ส่งกำลังใจให้มดดำคชาภากันอย่าง

ทับทิมปลาไปสามวงแล้วนั่นน่ะ

วงหนึ่งประมาณเท่าไหร่คุณแม่ในฐานะค่อยมีความรู้เรื่องอัญมณี

อ้าวเหรอบ้า จริง แล้วเอาเพชรเพชรย่าไปขายสมัยก่อนน่ะมันเกเรจะตาย
นี่ก็ไม่น้อยนะคุณหนุ่ม นี่ก็ไม่ใช่ ไม่น้อยนะคุณแม่
จะ แล้วคนสมัยก่อนเขาก็ต้องเพชร เออ
เพชรก็น้ำเนิ้มนะนี่คือข้างบนคือ พลอย ไม่แล้วหนูเข้าไปนั่งอ่าน นะคุณแม่คือคนโฟกัสตรงไหนรู้ไหม ใช่สี ดีด้วย อันนี้คือของเก่าคุณแม่คน คนที่ ดูไปเป็นเขาก็เข้าไปบอกคุณมดดำเนาะ วง อยากให้อยากอยากให้รักษา นี่ก็ สีสีดีด้วยนะ ทับทิมอะ เออทับทิมอะ ทับทิม พม่านะข้างไหน
ไพรินไว้ดีๆอย่าให้รักษา ไพลินหายากแล้ว ไม่มีในประเทศไทยแล้ว ไพลินก็อันเนี้ย
ผมก็ขอพูดผ่านทางรายการข่าวใส่ไข่
ขอให้มดดำเก็บเอาไว้ให้ดีอย่าไปให้ผู้ชาย
ขอแค่นี้เพราะอะไรก็ตามแต่มดดำ
คือเวลาผู้ชายมาแบบมาคุยกับนาง
แล้วนางรู้สึกชื่นชอบนางก็จะให้เขาอะ

เยอะแยะไอ้ไข่อย่างนี้หายากจะตาย โอ้ไอ้ไข่
ก็ให้ผู้ชายไม้ก็คือให้เยอะอะจริง

โลแกนไงข่าวใส่ไข่สดใหม่มดดำให้เยอะ

เหรอ นี่ข่าวที่

เดี๋ยวก็จะได้เจอกัน ไปเลยไหม

พักก่อนเดี๋ยวช่วงหน้าช่วงหน้ากลับมา
สวัสดีครับ

แต่แฟนเก่ายังไม่รู้จักมีรูปแฟนเก่าด้วยป่ะ

ไม่เห็นหน้าดิ

อะไรวะแฮชแท็กแอส
นี่ไงพี่เอพี่เอพี่สาวเข้าไปคอมเมนต์

แล้วเออัญชาลีบอกว่าเปิดตัวแล้วเหรอ เออเปิดตัวแล้ว

เอเอบอกเอาเปิดตัวแล้ว
มือน่าจะลงต่ำกว่านิดเนอะได้เห็นตา ก็ได้เห็นกันเลย
ทีเดียว สวัสดีครับพรุ่งนี้มดดำมานะฮะ
พรุ่งนี้มดดำมานะ เคลียร์ไปนะฮะเคลียร์ไปครับสวัสดีครับ ให้เขาเคลียร์เรื่อง
เพื่อไปนะครับสวัสดีครับ